ส่วนในวันนี้นะครับ หนุ่มอุดรธานีผู้โชคดีที่รับรางวัล สิบ ล้านบาทจากการส่งไปรษณียบัตรมาทายผลแชมป์ยูโร สองพันสิบหก
วันนี้เดินทางมารับรางวัลแล้วครับ
โดยนายนัทยาแก้วศิลาอายุ สามสิบ ปีนะครับชาวอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานีครับ
ผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลจำนวน สิบ ล้านบาทในกิจกรรมทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบเก้า
จากการส่งปรายศนียบัตรลุ้นโชคกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เดินทางมารับรางวัลที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐถนนวิภาวดีซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้นนะครับ
มีญาติพี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก
นายนัทยาในกล่าวว่ารู้สึกดีใจนะครับไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เพราะว่าส่งไปรษณียบัตรมาลุ้นโชคเพียงแค่ห้าสิบใบเท่านั้น
แบ่งเป็นโปรตูเกตและฝรั่งเศสอย่างละครึ่งนะครับก็ฝั่งละ ยี่สิบห้า ใบเลยครับ
และถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ส่งชิงโชคลักษณะแบบนี้
จากนี้ครับจะนำเงินไปใช้หนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่และทำบุญสร้างพระรวมถึงซื้อที่ดินเก็บไว้
ส่วนที่เหลือจะฝากธนาคารไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกชายครับ
ก็ดีใจมากครับ ที่แรกก็ไม่เชื่อว่าตัวเองได้
พอแม่โทรไปบอกก็จริงไหมเนาะ ที่ไทยรัฐโทรไปถามว่าเออผมได้จริง
ก็สิ่งแรกก็ใช้หนี้ให้แม่ แล้วต่อไปก็จะทำบุญเพราะว่าตั้งใจอยู่แล้ว
ที่ว่าจะจะไปสร้างพระอยู่ที่วัดอธิษฐานใจไว้แล้ว
ที่วัดพุทธองครับ ที่บ้านบ้านหนองเรือตำบลชวันอำเภอชวันจังหวัดอุดรธานี นอกจากนี้นะครับนายณัฐยายังเผยอีกว่าในอนาคตครับจะกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่
และประกอบธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดอุดรนะครับ
หลังจากที่ห่างจากบ้านมาทำงานเป็นพนักงาน รถส่งของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง

ที่จัดกิจกรรมดีแบบนี้ขึ้นมาครับ